ครั้งสุดท้ายที่พูดกับภรรยาเนี่ยกี่วันก่อนที่ภรรยาจะเสียชีวิต

เป็นยังไงพอรับโทรศัพท์รู้ว่าเมียตายอะ
บางทีลูกเขาก็บอกว่าพ่อเมื่อไหร่แม่จะกลับ
ตอบกับลูกยังไงคนเป็นพ่อเวลาลูกถามอะไรแบบนี้

ลูกครับ มีคนเดียวในชีวิต ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max
Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

ยี่สิบนาทีพบกับพวกเราได้นะครับพร้อมกับเหล่านักสู้ชีวิต
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ผมชื่อนายธานินนามสกุลจันทอง อายุ หกสิบสาม ปี
ใครๆเพื่อนๆเขาชอบเรียกผมว่าลุงเลเพราะว่าตาผมเล
อาชีพขับแท็กซี่ครับ ขับมา สามสิบสอง ปี เช่าแท็กซี่ควงกะ
วันละหกร้อยบาทขับตั้งแต่เช้าถึงเย็นสองทุ่มสามทุ่มอะก็เอารถมาจอด
ได้เงินบางวันก็ได้สี่ร้อยบางวันก็ได้สองร้อยบางวันไม่ได้เลยก็มี
เพราะว่าเราต้องกลับมารับลูกที่โรงเรียน
พอรับลูกเสร็จแล้วเอาออกไปขับก็ได้นิดๆหน่อยๆ
ก็ต้องรีบกลับมาบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกต้องไปโรงเรียนอีก
ลูกทุกวันนี้อายุห้าขวบกับสิบเดือน
เรียนชั้นอนุบาลสองอยู่โรงเรียนวัดจันในครับ
ในชีวิตผมรักกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อลม
ตอนที่รักกันเขาอายุได้สามสิบสองปี
แต่ผมอายุได้ห้าสิบห้าปี
รักความดีเขาครับอยู่ด้วยกันแปดปี

พอลูกเกิดมาได้สี่ปีกับแปดเดือน
เมียผมก็มาล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง
เป็นมะเร็งที่โครงจมูกครับกับที่ต่อมน้ำเหลือง
ขั้นที่สี่แล้ว รักษาประมาณห้าเดือนครับ
เงินที่เก็บหอมรอมริบกันไว้ก็ประมาณหกเจ็ดหมื่นนี่แหละ
หมดตัว แฟนไม่หาย

ไม่หายเขาก็เลยทีนี้ญาติพี่น้องเขาก็เลย
ขอกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดยโสธร
วันที่เขาเสียน้องชายก็โทรมาบอกตอนตีสาม
ว่า ลมอะหมดลมแล้วนะ
ใจผมนี่เหมือนเหมือนเหมือนใครควักออกจากอกผมไป

แต่แล้วผมก็ยังมีลูกอยู่
เราก็ต้องอยู่เพื่อลูกสู้เพื่อลูก

ให้ลูกเราโตมีการศึกษาดี

เขาเป็นคนที่น่าสงสารตอนนี้ก็อยู่กับลูกสองคน
ก็ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ค่าเช่าผมไม่ได้เก็บเต็มที่เท่าไรเขาได้เท่าไรเขาก็ให้ผม
ที่เหลือก็ไว้กินบ้างก็ช่วยกัน
ตั้งแต่เมียผมตาย ผมต้องรับหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่
เช้าเราก็ต้องเอาลูกไปส่งโรงเรียนตอนเย็นแล้วก็รับกลับมา
พอกลับมาเสร็จเราก็ต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกอาบน้ำให้ลูก
เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาลูกมานั่งรถแท็กซี่ไปกับเราด้วย
ผู้โดยสารบางคนเขาก็ไปถ้ามีหลายคนเขาก็ไม่ไปกับเรา
เพราะรับเขาไม่ได้เพราะมันติดอยู่ที่ลูกเรา
พอมืดค่ำประมาณสักสามสี่ทุ่มเห็นลูกหลับแล้วก็พากลับ
ทำเป็นกิจวัตรอย่างเงี้ย ประจำ
เหนื่อยแต่เหนื่อยเพื่อลูก ไม่เป็นไรครับ
พอเห็นหน้าลูกก็หายเหนื่อยแล้ว ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอาชีพ
เพราะว่าอาชีพแท็กซี่อย่างนี้เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์

ผมอยากได้เงินทั้งสองแสนเพื่อมาซื้อแท็กซี่
มือสองเป็นแท็กซี่เป็นรูปสหกรณ์นะครับ
อายุมันเหลืออีกสักสองสามปีอย่างเนี้ย
ผมจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าไม่ต้องไปส่งผ่อนส่งอีกต่อไปอย่างเงี้ย
เรื่องที่เหลือก็จะเก็บมาให้ลูก
ผมไม่กลัวตาย เทวดาฟ้าดินคงไม่ให้ผมตายง่ายๆหรอก
เพราะว่าผมต้องอยู่ดูแลลูก

นั่นแหละครับถึงจะยอมตาย
ลมถ้าดวงวิญญาณของเธอ
ยังรับรู้พี่สองคนกับลูกยังรักเธออยู่

หัวใจนี้สู้เพื่อลูกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

นี่ก็คือ คุณเลนะครับ
วันนี้ก็มาในชุดเต็มยศ

อยู่กับลูกชายสองคนเท่านั้นเอง

ลูกสาวเท่าแก่ที่เราไปเช่าแท็กซี่เขา

ลูกชายคุณเหลชื่อ นะครับ ชื่อลีโม่ครับ

สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมคุณเจก่อน

ยังมีสีสีแบบนี้ไหมฮะ

ยังไม่มีติดกงติดแก๊สยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นยังไม่มี

ลุงเหลถือว่าลุงเหลเป็นคนขับแท็กซี่

ต้องเป็นทั้งพ่อและแม่เลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่

เลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่
ปีที่แล้วครับตั้งแต่แม่เขาเสีย

ไม่มีคนรับเลี้ยงให้ ไม่มีคนดูแลเขาไม่เอา

ถ้ามีเมียใหม่เดี๋ยวปัญหามันจะเกิดมากกว่านี้
ผมก็เลยอยู่สองคนพ่อลูกดีกว่า

ตอนแฟนล้มป่วยเป็นไงคะ
คุณหมอบอกว่าเขาเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย
เห็นว่าเป็นปมอยู่ในใจเราด้วยเพราะว่าเขาไปเสียที่ต่างจังหวัด

ผมบอกอย่าเพิ่งกลับทีนี้น้องชายเขาว่า

เขาก็เลยต้องรีบเอาพี่สาว

ประมาณตีสามถึงบ้านเขาโทรมาแล้วบอกเสียแล้ว
ตอนนั้นที่มีคนโทรมาบอกลุงเป็นยังไงอะ

หัวใจมันยังไข่ฟักเลย

ผมเสียใจมากแต่ผมก็พูดอะไรไม่
ลุงเหลร้องไห้อยู่กี่วัน

ร้องครับบางทีลูกเขาก็บอกว่า
พ่อเมื่อไหร่แม่จะกลับ

แม่ไปแล้วไม่กลับแล้ว

พอคำสุดท้ายว่าแม่ตายแล้วเหรอ

ถ้าวันนี้ดวงวิญญาณของภรรยาลุงเหล
เฝ้าดู ลุงเหลอยู่

เหลมีอะไรอยากจะพูดกับภรรยาคะ

ให้เธอไปให้สบายนะ

ทีนี้ ก็เป็นโอกาส

ได้มาในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา

ให้เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเนี่ย

คุณเลต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

สอง
ทั้งหมดเจ็ดเพลงมีตัวช่วยให้สามตัวช่วย

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงนี้เนี่ยฟังอินโทรไปแล้วรู้จักไหมคะ เคยร้องไหมคะ รู้จักครับ
ไม่เคยร้องครับแต่เราก็ร้องได้
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเลครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ

ตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยแบบนี้ต้องร้องให้ครบนะคะร้องให้ถูกต้องทุกคำจนกว่าเพลงจะจบนะคะ
อย่าผิดนะคะลุงเหลก่อนลุงจะร้องลุงเหลคะ หวังว่าการมารายการร้องได้ให้ร้านของเราในวันนี้
จะทำให้ชีวิตของลุงเลเปลี่ยนไปได้บ้างไม่มากก็น้อย
เป๊กและทุกคนในที่นี้ขอให้ลุงโชคดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับโชคดีครับ
สู้ๆนะคะ ฉันรัก
คนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟน
คุณเสียจริงด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ
ฉันรักคนยิ้มนั้น อกถึงสั่นงามเหลือใคร
เมื่อเห็นคุณยิ้มมาให้จะงามบาดใจเย้ายวนให้ลุ่มหลง
ยามยิ้มก็จิ้มก็จุ๋มรักยิ้มคุณแก้มบุ้มชวนให้ใจพะวง
ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลง
ภาพนวลอนงมายิ้มแป้นหลอกลอน
ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอน
แนบนุ่นเนื้อกายควันอ่อน
จะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอ่ย
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต